นี่ตอนนี้หลีมีบอยเฟรนด์คนสนิทชิดเชื้อที่อยู่ดีดีเขาก็นัดเดทหลีไปหาทุกอาทิตย์เลยแหละตัว
นัดเดทกินข้าวหรอ เปล่า นัดไปเช็คร่างที่โรงพยาบาล ไอ เจ็บคอ ไม่ไหวแล้ว
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีดวงแรงพาป่วย สติหลุดลอยฟิว เดือนกรกฎาคม
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีสิงห์น้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตคันในร่มผ้ากลากเกลื่อนเชื้อราเต็มหลังครีมเฮ้ย
เป็นเยอะขนาดนี้ต้องไปหาหมอแล้วไหม ชาวสิงห์จะมีโรคยุบยิบมาเข้ามากวนใจ
หน้าฝนแบบนี้ต้องคอยดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้นออกกำลังกายกินของดีดี
ดูแลร่างกายให้สะอาดหอมฉุกเสมอจะช่วยให้หนีจากโรคต่างๆได้จ้ะ
อันดับสี่ราศีมังกร น้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตเดี๋ยวลุกซ้ำ
จะมีโรคภัยไข้เจ็บเข็มขัดสั้นคือหมายถึง
จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่คาดไม่ถึงเข้ามาเช่นอุบัติเหตุ
จากการเดินทางรถ ลา เรือ เครื่องบิน จรวด ต้องมีสติ สติ สติ มากมาก
เพราะมีโอกาสจะได้เจ็บตัวจากการเดินทางไปที่ไกลไกลหลีแนะนำ
ถ้าง่วงก็จอดนอน ให้สภาพร่างพร้อมก่อนค่อยเดินทางจะดีที่สุด
อันดับสามราศีกรกฎ
จุดจุดนี้หลีซีเรียสขอให้ชาวกรกฎโปรดทำใจไว้ให้มาก
เพราะจะประสบกับเหตุการณ์ที่ส่งผลให้สุขภาพร่างกายหรือสุขภาพจิตแย่ลง
เมื่อไปหาหมอแล้วก็ลำบากที่จะหาสาเหตุได้
เหมือนกับว่าเป็นโรคเวรกรรม
โถชีวิตที่เดี๋ยวน้องมาแล้วน้องก็จะไปจากเราเอง
หลีแนะนำให้ใช้ชีวิตแบบมีสติตั้งมั่นจะผ่านพ้นไปได้
อันดับสองราศีเมษมีมิติลี้ลับกับด้านสุขภาพจิตมากมาก
ชาวเมฆจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเดินทางไปที่แปลกให้ได้ปรับตัวปรับการใช้ชีวิต
อาจเจอปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหลับไม่สนิทพอหลับก็มีฝันร้ายเข้ามากวนใจให้ต้องสะดุ้งตื่น
จนหลีอยากจะเข้าไปช่วยนอนกอดให้อึดอัด เอ้ย อุ่นใจมากขึ้นเลยทีเดียว
ลองนั่งสมาธิเสริมดวงบ้างก็จะดีจะช่วยให้สบายใจมากขึ้นได้
อันดับหนึ่งราศีธนูวันทูทรีไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่โรคประจำตัวย้อนกลับมาอีกแล้ว
โรคภัยไข้เจ็บของชาวธนูที่เคยเป็นแล้วหายไปนานจะได้กลับมาเซฮายอีกครั้ง
โรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ข้อต่อ จะกลับมามีโอกาสบาดเจ็บลึกได้อีก
ระวังอย่าออกกำลังกายหนักจนเกินไปหรือใช้ชีวิตโหดเกินไป
เพราะถ้ารอบนี้เป็นอีกทีก็จะได้รักษากันอีกยาวๆเลยนะเจ้าคะ
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีดวงแรงพาป่วยสติหลุดลอยฟิวเดือนกรกฎาคม
ที่เห็นหลี่เดินเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆไม่ได้ป่วยไข้ แต่ป่วยใจเพราะอยากได้หมอมาเป็นแฟนสักทีนะ